คุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยกันอีกที่กับก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดราคาไม่แพง สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ค่ะ
ก็ทานได้แล้วอยู่ที่ไหนล่ะเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
ที่นี่ฮะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลำแต่ลำว้าวว้าวว้าวนะฮะ
ตั้งอยู่แถวด้านหน้าโรงพยาบาลบัวใหญ่ในจังหวัดนครราชศรีมา
ใครที่หลงรักเมนูเส้นและชื่นชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็นชีวิตจิตใจ
รีบเร่งหน้าไปที่ร้านนี้เลยนะครับ
เขาจัดให้ลูกค้าแบบชามใหญ่ชามโตโอ้โหอาหารเครื่องแน่นฮะ
ทั้งเส้นทั้งหมูตับลูกชิ้นไม่มีหวงไม่มีกั๊ก
ราคาเบาสบายในสไตล์แบบเศรษฐกิจอย่างนี้

เขาคิดเลขเก่งก็ถูกต้องแล้ว
แล้วเนี่ยถั่วงอกผักสดเติมได้ไม่อั้นนะ

แล้วที่สำคัญราคาไม่แพงแบบนี้เขามีเหตุผลนะ
คุณพี่เจ้าของร้านคือคุณเบนเจวันบุญหลาย
เธอบอกว่าขายแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าด้วยความที่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็เป็นแบบนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านที่เธอขายอยู่แถวโรงพยาบาลไง
คนที่เขามารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่
ก็ไม่ได้ช่วยคนร่ำคนรวยอะไรนักหนา
การได้มาทานอาหารในความรู้สึกที่ว่า
อร่อยแถมอิ่มแล้วก็จ่ายเงินไม่แพง
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ
จริงราคามันก็มีแบบปกติทั่วไป
ก็คือ สามสิบ บาทถึง สี่สิบ บาทก็มี
แต่ตนเองนั้นตัดสินใจว่าไอ้ราคาแบบนี้ มันแพงเกินไป
เอาเป็นว่าเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทไปเลยดีกว่า
แล้วถ้าใครต้องการจัดแบบพิเศษเอางี้คิดแค่สามสิบห้าบาทพอ

ไม่ต้องโทรค่ะเดินไปที่ร้านเลย

ไม่ต้องโทรจองครับเพราะว่าโทรไปก็เท่านั้น
แต่ว่าไปกินที่ร้านจะดีกว่าได้กินถึงที่แล้วก็สดใหม่
แล้วที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปที่ร้าน
มันดีตรงที่เขามีผักสดเอาไว้ให้บริการแบบไม่อั้น
ย้ำกันอีกทีฮะร้านก๋วยเตี๋ยวลำแต๊ลำว่านะครับ
อยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เปิดสายๆหน่อยฮะสิบโมง

เดี๋ยวจบรายการตลอดข่าวไปรอกินได้เลยนะครับ
ยังไงซะเขาขายจนกว่าของจะหมดแหละ
แล้วถ้าไปไม่ถูกลองโทรไปสอบถามได้นะว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด โอ้โหเยี่ยมเลยนี่ก็น่าทานนะ
เตี๋ยวก็เป็นอาหารคู่บ้านคู่เมืองคนไทย

ช่วงหน้าหนาวแบบนี้กินสดร้อนกินเส้นอร่อยนะจ๊ะ